วันนี้ผู้ที่เข้าสู่รอบคัดคนออกก็คือ

นานะ ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆคุณซินไปฉี
คงไม่แปลกใจอะไรแล้วล่ะ
แหมไม่แปลกใจอะไรทั้งนั้นน่ะ
ผ่านไปนานๆ คุณก็จะชินเองอะนะ

เห็นไหม บอกแล้ว ใช่ โดนเตะเรามาสองรอบอะ ผมมาเพื่อโดนดูถูกเป็นครั้งที่สอง
ยอมรับว่าโดนรูปลักษณ์ของเธอหลอกเอานะครับ
นึกว่าจะทำอาหารไม่เก่งที่ไหนได้เหมาะสมเป็นแม่ของลูก เอา
นาเนาะ ยินดีด้วยที่คุณผ่านเข้ารอบอัตโนมัติ ค่ะ
เอาละครับนี่มอบ ให้ เอาครับ เอาละครับสวมลงไปเลยครับ โอ้ ขอบคุณค่ะ
ผมใส่ให้นะครับ ฮะ เออเป็นไงคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีกับนาน่าด้วยนะครับ เชิญโซนพักผ่อน ได้เลยครับ
ตอนที่ฉันได้รับผ้ากันเปื้อนสีขาวจากมืออาจารย์ ฉันรู้สึกมีความกระตือรือร้นในการทำอาหารอย่างมาก
จางกงหรูเจ๊หวังหลิน อาหารของพวกคุณแม้เราจะไม่ได้นำมาวิจารณ์ แต่ว่าเราก็ได้ชิมแล้ว
อันดับแรกเมนูของหยางกงหรูสลัดเนื้อปู น้ำสลัดวันนี้ แม้คุณจะใส่โยเกิร์ตไปนิดหนึ่ง
มีมะนาวน้ำมันพืช แต่มันก็ยังไม่เข้มข้นพอ และในเนื้อปูก็ยังมีเปลือกปนมาด้วยนะครับ
และนี่คือจุดที่ยังไม่ดีพอ ส่วนเจ๊หวังหลินรสชาติไก่ดำจานนี้ที่จริงก็ทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้ไม่ได้เลือกคุณขึ้นมาเพราะผมคิดว่าหัวข้อวันนี้คือ เมนูสร้างสรรค์
ใจฉันยังสับสนค่ะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าไก่ดำนึ่งเห็ดน่ะอร่อยมาก
ฉันคิดว่าฉันแพ้ตรงที่ไม่ได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ก็แค่เอ่อทำอาหารธรรมดาธรรมดาออกมา
ครับสตาร์เชฟทั้งสี่เราเข้าสู่การแข่งคัดคนออกแล้วนะครับ
วันนี้ในพวกคุณทั้งสี่คนเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่ต้องบอกลาเวทีสตาร์เชฟของเรานะครับ
หวังว่าสตาร์เชฟทั้ง สี่ จะพยายามอย่างสุดความสามารถในการแข่งครั้งต่อไป

ทุกท่าน ต่อไปอาหารเมนูนี้จะเกี่ยวข้องกับชะตาของสี่ท่าน
หัวข้อในการแข่งรอบคัดคนออกก็คือ

คืออะไรเนี่ย หน้าตามันดูน่ากลัวจังเลยอะ

หั่นกระเพาะหมูชิ้นนี้ครับ

เมนูนี้คือกระเพาะหมูห่อเนื้อไก่
เนื้อไก่ห่อปลาหมึกเป็นหนึ่งเซต

เมื่อคุณทานกระเพาะหมูจะได้รสชาติของไก่ด้วย
เมื่อคุณทานไก่ก็ได้รสของปลาหมึก
เมื่อทานปลาหมึกก็ได้รสชาติของกระเพาะหมู
ที่แท้ข้างในมันมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่

ชาติเยอะแบบนี้ด้วยอะ พวกเราไม่ให้คุณไปง่ายๆ หรอกนะ ทำไมล่ะเอ้ยให้ฉันเดือดร้อนก่อนเหรอถึงจะไปได้อะ พอฉันเห็นจานนั้นก็แทบทรุดเลย ฉันจะทำอาหารแบบนี้ได้
ไงถูกคัดออกก่อนยังดีกว่าอีกอะ ใครคิดเมนู
ประหลาดแบบ เนี้ย ฮะ หัวใจสำคัญของอาหารจานนี้คือไก่ไม่มีกระดูกยังไงเล่า ไก่ ไร้กระ โอ้โ ฮ
ใช่เชิญสตีเว่นสาธิตการเลาะไก่ไร้กระดูกเลย
ครับทุกท่านไก่ไร้กระดูก
ใช้กรรไกรตัดส่วนหัวออกก่อนต่อมากระดูกส่วนอก

แบบนี้นะครับ ยากมากเลย อะ ดูยากจัง ว้าว ง่ายจะตาย
มือของคุณจังหวะที่แยกเนื้อออกจากกันสามารถใช้มีดเล็กได้
ค่อยๆ กดมีดลงไปช้าๆ
เมื่อมีดเข้าไปใกล้กระดูกแล้วก็ค่อยๆใช้มีดเลาะข้างใน
นี่ เวลาเหลือแค่ สามสิบ นาทีแล้ว สตีเวน

เมื่อจัดการส่วนอกเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มจากด้านหลัง
และหนังส่วนหลังของมันบอบบางที่สุด
ดังนั้นคุณต้องระวังอย่างมาก
ก็จะได้ส่วนอกออกมา หลังจากนั้นก็เริ่มทำอย่าง ช้าๆ พระเจ้า
อะกระดูกหน้าอกเอาออกไปแล้ว
แต่กระดูกส่วนอกยังมีอีกครึ่งหนึ่งและจำเป็นต้องเอามันออกมา
คุณต้องหาส่วนสะโพกให้เจอ และใช้มีด

กระดูกส่วนท้องก็จะออกมาแล้วนะครับแบบนี้
ยากจริงๆมันยากเกินไปแล้ว
สิ่งที่ผมต้องการคือหนังของมันห้ามเสียหาย
ฉันคิดว่าฉันต้องฉีกไก่ตัวนี้เป็นชิ้นๆแน่
ลำดับต่อไปเราจะเอากระดูกน่องออก

ใช่กระดูกน่องคุณสามารถใช้มือจับกระดูก
และเนื้อบิดไปข้างหลังค่อยๆแหวกเนื้อออก

ดึงเฉยๆไม่ ออกหรอกอ๋อไม่ออกเหรอ ต้องหั่นใช่ไหม ไม่ได้อะมันเชื่อมต่อกันอยู่
หั่นมันออก และพลิกกลับเข้าไป

ที่คุณเห็นอยู่ไม่ใช่กระต่ายแต่มันคือไก่
จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันยึดเอาไว้
ตอนที่อาจารย์สตีเว่นเลาะกระดูกออกเนี่ยใช้เวลาเยอะมาก
พวกเราไม่เคยทำมาก่อน นี่เป็นภารกิจที่ไม่สามารถทำสำเร็จได้แน่เลย
ทั้งสี่ท่าน พวกคุณมีเวลา เก้าสิบ นาทีทำอาหารสามสหาย
เอาละครับ ตอนนี้
เริ่มได้ ลุยเลย

ฉันทำไม่เป็นจริงๆอะ ฉันจะยืนเฉยๆตรงนี้
คุณจะว่าก็เชิญเลย ฉันไม่ทำแล้ว
หยวนหยวนให้หน่อยนะ ไปแล้ว
ต้องทำเมนูสามสหาย ภายในเวลา เก้าสิบ นาที
ใครได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกคัดออก

น่ากลัวจังเลยอะ เอ้ย
โถ่เอ้ย ให้ตายเถอะ

จะให้เราเลาะกระดูกเอง
ผมคิดว่ามันยากเกินไปเพราะว่า
บางจุดก็หาที่ลงมีดไม่ได้เลย
หงุดหงิดจังเลยอะทำไงดีล่ะ

ใช่ ก็ผมเอาไก่มาก่อนนี่
ฉันไม่รู้อะฉันทำไม่ได้เลยอะ

ตอนนั้นไก่ผมมันไม่สมบูรณ์ทั้งตัวแล้วอะ ผมว่ายังมีโอกาสรอด
ความคิดในตอนนั้นก็คือ ผมจะไม่ทำให้มันเสียหายอีก
พอได้ยินว่าหนังไก่ของเฮอจินเสียงขาด ตอนนั้นผมก็กังวลเล็กน้อย
ผมคอยเตือนตัวเองตอนใช้มีด ห้ามทำให้เสียหายอย่างเด็ดขาดเลย
อย่าพลาดใช่นะ

ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง ซินไปชิง

ยายกงหรูบอกว่าซินไปชิงต้องไป

ดูสิ เลาะกระดูกออกหมด

ตาร์เชฟทั้งสี่เวลาผ่านไป สามสิบ นาทีแล้ว

และได้สามสหายที่สุกอร่อย
ตั้งแต่เข้าร่วมรายการเพราะว่าการปรุงอาหารของผม

หยิบของออกจากหม้อไม่

เลย หวังหลี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม

มันก็ยากทุกขั้นตอนเลยล่ะค่ะ ไม่มีอันไหนที่ เหรอ
มันไม่ยาก ดูไก่ตัวนี้สิบวม มาก เหมือน ลูกโป่งเลยนะเนี่ย เออใช่ มันจะระเบิด ไหมอะ

ใช่ไหมคะ โอเค ตอนที่ฉันเอาไก่ อ่า ได้ครับได้

ไก่ก็สมบูรณ์ดี ฉันทำสำเร็จแล้วครึ่งทาง
มองดูไก่ที่สมบูรณ์ทั้งตัว
สีสันก็สดใสสวยงามรู้สึกว่าโล่งอกไปเลย
ไก่ของผมลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็เริ่มยัดใส่

หัวเข้าไปแล้ว ตอนที่ยัดเข้าไปข้างหลังที่มันแตกอยู่ มันก็ยิ่งแตกเข้าไปใหญ่เลย
ผมว่ามันแก้ไขไม่ได้แล้ว ทำได้แค่เอาส่วนผสมทุกอย่าง ที่ทะลักออกมายัดเข้าไปในกระเพาะหมู
ข้างในเหมือนกับเอ่อ หนังท้องที่ถูกเปิดออก แต่ผมทำได้ ข้างนอกน่าจะช่วยปิดเอาไว้เอง

สตาร์เชฟทั้งสี่เหลือเวลาอีก สามสิบ นาทีสุดท้าย
อย่าเร่งพวกเราเลย ขอร้องอะ ผมถูกคุณกดดันแล้ว
นี้คุณยังไม่ได้นำเข้าหม้ออบความดันต้องเร่งมือกันหน่อยแล้วนะครับ
สตาร์เชฟทุกท่านครับ ห้า นาทีสุดท้าย

ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วสามสหายของคุณจะออกจากหม้อหรือยัง โอ้ยเร่งมือเร่งมือ
ครับผมจะเปิดฝาหม้อแล้ว

ไก่ในหม้อสมบูรณ์มากและกลิ่นก็หอมด้วย
ผมคิดว่าเจ๋งไปเลยสำเร็จแล้ว
แล้วพอผมเอามันออกมาวางในจานเท่านั้นแหละ